คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ

งบจัดซื้อต้นทองอุไร
ลงพื้นที่ไปดูนะต้นทองอุไรที่พ่อค้าแม่ค้าขาย
บอกว่าถ้าต้นเป็นเมตรสองเมตรขายประมาณห้าร้อยบาท
ถ้าต้นเล็กอะไรแบบนี้ขายหลักสิบก็มี
แล้วอันนี้ทำไมต้นละหกพันอะสามสิบกว่าต้นสามสิบเจ็ดต้น
สองแสนสอง เออคุณผู้ชมฮะงบมันมหาศาลภาษีประชาชนฮะ
คือจริงเรื่องนี้นะฮะทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เขาเป็นคนแฉโครงการปรับภูมิทัศน์คลองพังงาของจังหวัดพังงา
ว่าจัดซื้อต้นทองอุไรทำไมราคาสูงเกินจริงตีเฉลี่ย
ละหกพันเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์นะฮะ
ไม่รู้จัดทอนใครอะไรหรือเปล่านี่เขาว่าแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้มันมีอีกเรื่องมาแล้วผุดขึ้นมา
เพราะมันคือน้ำผู้ที่ผุดขึ้นมาคุณ
ชุดน้ำผู้หกล้านเปิดได้สามวันใช้งานบ่ได้แล้วครับ
นี่กลายเป็นชุดน้ำผู้ร้างแบบนี้นะฮะ
คือเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านออกมาแฉนะฮะ
ตั้งแต่ต้นทองอุไรสามสิบเจ็ดต้นต้นละหกพันกว่าบาท
รวมงบทั้งสิ้นสองแสนกว่าบาทนะฮะ
เป็นงบของปีหกห้าในการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่คลองพังงา
ผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบแล้วนะก็พบว่าต้นสูงบ้างเตี้ยบ้าง
ราคามันก็ไม่เป็นไปตามนั้นคือ หกพัน กว่าบาทเป็นไปไม่ได้
ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าก็บอกต้นละหลักร้อย

ต้นสูงสูงหน่อยก็อาจจะ สามร้อยถึงห้าร้อย

น้ำผู้ที่เคยสวยงามเอามาทำสามวัน
วันเปิดได้แต่หลังจากนั้นคุณไม่เคยเปิดอีกเลย
น้ำผู้นี้พร้อมอุปกรณ์ครบคันนะคุณ
มูลค่า หกล้านห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ทดสอบครั้งเดียวใช้ได้สามวันไม่เคยเปิดใช้

ยังมีรายการอื่นรออีกเพียบนะ
รอติดตามดูเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาโพสต์ไว้แบบนี้
เอาจริงตอนที่เห็นเพจโพสต์นะเมื่อวาน
นักข่าวก็ไปถามทางด้านทางด้านจังหวัดแล้วด้วย

วันนี้ต้องถามอีกนะคะคุณดิฉันรอฟังคำตอบอยู่นะเนี่ย

แล้วก็โยธาธิการและผังเมืองคลังจังหวัด

ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังจากทั้งน้ำผู้และต้นทองอุไรเป็นข่าวนะครับ
เบื้องต้นผู้ว่าเปิดเผยว่าได้ตั้งคณะกรรมการ
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือน
สรุปผลว่าโครงการนี้มีความผิดปกติหรือไม่
เพื่อจะรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ในเบื้องต้นที่เห็นด้วยตาเนี่ยก็
ไม่ว่าจะเป็นต้นทองอุไรก็มีความเสียหายไปหลายต้นนะครับ

เอ๊ะทำไมไม่สามารถเปิดได้อันนี้เดี๋ยวเราจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงใน

ทั้งน้ำผู้ที่มันเปิดไม่ได้ทั้งต้นทองอุไรที่บางต้นมันไม่โตแล้ว
ส่วนทางโยธาธิการและผังเมืองชี้แจงนะฮะว่าต้นทองอุไรทั้งหมด สามสิบเจ็ด ต้นในโครงการเนี่ย
มันปลูกแล้วเจริญเติบโตเพียงแค่หกต้น
อีกสามสิบเอ็ดต้นไม่โตจริงเลี้ยงไม่ขึ้นขุนไม่ขึ้นมันไม่ยอมโต
นะฮะก็ทำหนังสือแจ้งผู้รับเหมาไปสองครั้ง

คุณแต่เอาจริงนะที่ฉันฟังถึงตรงนี้

ต่อให้จะไม่เจริญเติบโตอีกสามสิบเอ็ดต้น
สมมุตินะถ้าเกิดมันเจริญเติบโตครบสามสิบเจ็ดต้น

ว่าการจัดซื้อมันมีค่าประกันหรือค่าอะไรกี่ปี
สมมุติเปลี่ยนให้ต้นทองอุไร
ถ้ามันไม่โตภายในระยะเวลา สามสิบห้าสิบ ปีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตลอด

ส่วนโยธาธิการและผังเมืองก็ชี้แจงอีกว่า
น้ำผู้ที่เป็นชุดหกล้านเนี่ยพบว่าระดับน้ำในแอ่ง
มันอยู่ต่ำกว่าระดับมอเตอร์น้ำผู้ครับ
ประกอบกับช่วงนี้หน้าแรงมันก็เลยไม่ผุดไม่พุ่ง
อกจากนี้ทีมข่าวได้เอกสารประเมินราคางานก่อสร้างโครงการ
ก็เป็นไปตามที่ทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน

แสนสองสำหรับต้นทองอุไร

โดยมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพังงา
เป็นผู้ดำเนินการใช้งบประมาณรวม สามสิบ ล้านบาท
ในการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมดตรงนี้นะคุณ
ตามปีงบประมาณ หกสี่หกห้า ฮะซึ่งตรงกับช่วงที่
นายจำเรินทิพยพงธาดาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด
พอผู้ว่าคนใหม่ผู้ว่าเอกรัฐที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย
จะย้ายมารับตำแหน่งไม่นาน
ก็ต้องตรวจสอบย้อนกันไปต่อนะคุณนะ

เห็นไหมงบสามสิบล้านมันมีต้นอื่นอีกเยอะเลยนะ
แต่ต้นทองอุไรมันทำไมแพงจัง
แล้วน้ำผู้นี้เอาจริงดิฉันก็ยังรอคำตอบอยู่นะ
น้ำในแอ่งอยู่ต่ำกว่าระดับมอเตอร์น้ำผู้
แล้วเป็นช่วงหน้าแรงด้วยแล้วยังไงต่อ
ล้านเงินภาษีของประชาชนถามว่าแล้วยังไงต่อคะ
อย่างนั้นไม่ต้องมีน้ำผู้ก็ได้ตั้งแต่ต้นนี้เหรอ
คุณผู้ชมรอให้ทางจังหวัดเขาตรวจสอบ